จากเรื่องของคุณชุวิตไปก็มาดูความเคลื่อนไหวของคุณอุ้งอิงกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เป็นว่าพาคุณพ่อเนี่ยก็คือคุณทักษิณเนี่ยไปหาคุณหมอด้วยนะคะ
คือเหมือนถ่ายภาพอยู่ตอนห้องตรวจของคุณหมอเลย
พาไปหาคุณหมอเพื่อตรวจตาและนี่ก็เป็นภาพ
แล้วก็จะมีภาพที่เธอเนี่ยโพสต์เอาไว้ตอนอยู่บนเครื่องบินแต่อันนี้คือพาไปหาคุณหมอ
คุณผู้ชมลองดู อะลองดูกันหน่อยมันมีคลิปที่อยู่บนเครื่องบินด้วย
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยหรือจะกลับหรือเปล่าบินกลับมาหรือเปล่าเอ๊ะมาด้วยกันไหม
ที่มีภาพว่าก้มกราบแผ่นดินไทย

ส่วนบทเพลงเนี่ยที่ใช้ประกอบในเพลงนี้
ถ้าแปลเป็นไทยนะคะคุณผู้ชมมันก็คือ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดลองดูคลิปหน่อยค่ะ

เวอร์ชันนี้จะเป็นเสียงร้องประสานเสียง

อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดไป

อยากจะถามคุณจตุพรให้วิเคราะห์เรื่องนี้กันหน่อย

รวมถึงมีการแชร์คลิปนี้โพสต์นี้ออกมา
ทีนี้คุณจตุพรบอกแบบนี้นะคะว่า
พรรคเพื่อไทยจริงๆได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ควรจะต้องมีท่าทีที่คึกคักมีความหวังนะ
แต่ทำไมใครดูคลิปนี้แล้วมองว่าเอ๊ะมันคือลักษณะการปลง
คุณจตุพรมองว่าคุณอุ้งอิงอาจจะเผยเป็นนัยยะว่าปลงแล้ว

เพราะกำลังอยู่ท่ามกลางความเกลียดชังและแรงกดดัน

อาจจะยังไม่มีความชัดเจนและคงไม่แน่ใจในเรื่องเสียงของการโหวตนายก

จะไม่โหวตให้คุณเศรษฐาแต่จะเทเสียงให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแทน
แล้วสิ่งนี้อาจจะเป็นการล่อให้คุณอุ้งอิ๊งเดินไปติดกับดักแล้วถูกจัดการ

คุณจตุพรบอกว่าคุณอุ้งอิ๊งจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบ
แต่เป็นได้ไม่นานลองฟังค่ะ
ผมเชื่อว่าอยู่ระหว่างบนพื้นฐานการตัดสินใจที่ยากลำบาก
เพราะสถานการณ์โดยความเป็นจริงนั้น
คุณอุ้งอิงและครอบครัว
ไม่ว่าท่านนายกทักษิณหรือจะเป็น แม่ที่อยู่ในประเทศไทย
ต่างก็อยู่ในสภาพของความกดดันนี่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง
ความเกลียดชังที่สะสมและระบาดอย่างรุนแรงนั้น
ผมได้อธิบายมาตั้งแต่ต้นว่า
เกมนี้คือเกมที่เขาต้องการจะกำจัดตระกูลชินวัตร ให้จบทางการเมือง
แล้วก็เป็นการปิดฉากพรรคเพื่อไทยโดยสมบูรณ์
ซึ่งต้องไม่ใช่เศรษฐา
แต่ต้องเป็นตัวคุณอุ้งอิงเองเข้ามาสู่ในกระบวนการโหวต
ถ้าคุณอุ้งอิงเอาก็คุณอุ้งอิงลำดับที่สามสิบแป๊บเดียว
พลเอกประวิตรก็ลำดับที่สามสิบเอ็ดต่อมา
ถ้าคุณอุ้งอิงไม่ไม่เข้าร่วมพลเอกประวิตรก็ลำดับที่สามสิบ
คือการเมืองรอบนี้มันถูกออกแบบไว้อย่างแยบยนต์
เพียงแต่ว่าถ้าใช้ความโลภความโมหะคติต่างๆเนี่ย
ในการตัดสินใจการวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ย
จะเป็นการสูญเสียชนิดที่คาดไม่ถึง